ไปต่อกันที่การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่
นะครับวันนี้นักกีฬาโบลิ่งอดีตทีมชาติวัยสี่สิบปีครับ
คว้าเหรียญทองแรกในการแข่งขันให้กับจังหวัดสมุทรปราการ
แม้ว่าการแข่งขันนั้นจะยังไม่เริ่มอย่างเป็นทางการนะครับ

จะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ
แต่วันนี้นะครับมีการชิงชัยเหรียญทองแรกกันแล้วนะครับ
ซึ่งนักทอยแก่นจากจังหวัดสมุทรประการ
คว้าเหรียญทองแรกในการแข่งขันครั้งนี้ไปครองครับ
การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ นครสวรรค์เกม
วันนี้มีการชิงชัยหนึ่งเหรียญทอง
ก่อนที่พิธีเปิดและการแข่งขันอย่างเป็นทางการ
จะเริ่มขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ในประเภทหญิงเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศ

ซึ่งระหว่างการแข่งขันธนาปรางเสถียร
ทอยแก่นทีมชาติไทยจากนครราชศรีมา

ก่อนที่สุดท้ายผู้ที่ทำคะแนนดีที่สุด
ตกเป็นของสริยาช่องวาลิน

วัย สี่สิบ ปีจากจังหวัดสมุทรปราการ
คว้าเหรียญทองแรกในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ
ครั้งที่ สี่สิบสี่ ไปครองได้สำเร็จ
ด้วยคะแนน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คะแนน

และอันดับสามวิไลลักษณ์สงวนสัตว์
จากจังหวัดสมุทรสาครเหมาทั้งสองรางวัล
ดีใจค่ะที่ทำได้ประสบความสำเร็จ
เพราะว่าตั้งหวังไว้ว่าทุกปีที่เราเล่นให้กับจังหวัดสมุทรประการมา
เราทำให้เขาได้ทุกสองเหรียญทองทุกปี

เพราะว่าที่เหลือมันมีทีมชายอีกที่จะมาช่วยเรา

เราก็ดีใจที่ทำให้จังหวัดสมุทรปราการ จองได้เหรียญทองเยอะๆค่ะ ส่วนที่ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์นายอภิสันสง่าศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานพิธีเปิดนำขบวนแห่เฉลิมฉลองไฟพระฤกษ์ที่ใช้ในพิธีเปิดและจุดในกระถางคบเพลิงตลอดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสี่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการตำรวจทหารนักเรียนนักศึกษาและประ
ร่วมตั้งขบวนแห่ไฟพระเลิกจากสารกลางไปถนนสวรรค์วิถี
ผ่านสี่แยกเดชาติวงศ์ตลาดปากน้ำโพเทศบาลนครสวรรค์
และไปจอดรถขบวนแห่ที่บริเวณหน้าอุทยานสวรรค์
ก่อนที่พิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการ
จะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้
สำหรับพรุ่งนี้ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ
จะมีการชิงชัยกันทั้งหมดสี่เหรียญทองนะครับ
ไฮไลท์อยู่ที่การแข่งขันฟันดาบสากลมีชิงสองเหรียญทองนะครับ
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ